เหตุการณ์นี้ค่ะหลวงพี่พกปืนเฉยเลยค่ะ

แล้วก็ไปเดินไปเดินมาอยู่แถวลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าแถวแคราย

นี่ต้องถามก่อนเลยปืนจริงปืนปลอมหรืออย่างไรเนี่ยอธิบายหน่อย
และพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยพกปืนอย่างนี้

ตำรวจสพรัฐนาธิเบสนนทบุรีค่ะ
ไปควบคุมตัวพระอาคมคำพมัยอายุสาม
เป็นพระลูกวัดที่จังหวัดนนทบุรี
ปืนจุดสามสองหนึ่งกระบอกกระสุนปืนสามนัด
พกติดตัวเอาไว้เพื่ออะไร
ปืนจริงหรือปืนปลอมเดี๋ยวตรวจสอบกันนะคะ
คือไปจับที่หน้าร้านคาลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแถวแถวแคราย
ทีนี้ที่ตำรวจไปจับ
เนื่องจากว่ามีชาวบ้านเขาแจ้งนะคะว่างงมากเลยอะ
อยู่ดีเห็นพระพกปืน
ก็เลยไปตรวจสอบและควบคุมตัวพระรูปนี้เอาไว้
แล้วก็ปืนคือของกลางเห็นชัดเหน็บเอาไว้ที่เอว
พระอาคมรับสารภาพค่ะ
ว่าซื้อปืนมาจากเพื่อนสามหมื่นบาท
แต่ซื้อตั้งนานแล้วซื้อตั้งแต่ยังไม่ได้บวช
แล้วยังไงคะ ซื้อนานแล้วไม่เกี่ยวเนาะ
แต่คุณแบบเอามาเหน็บเอวเดินอยู่ในลานจอดรถของห้าง

พระอาคมบอกว่าคือซื้อตั้งแต่ก่อนบวชสามหมื่นซื้อมาจากเพื่อน
พอบวชได้หนึ่งพันศาก็คิดว่าบวชต่อไปเรื่อยดีกว่าไม่ศึกแล้ว
ก็ไปทำเรื่องคืนห้องพักและขนของออก
รวมถึงปืนที่เก็บอยู่ในห้องอะ
ก็จะเอาไปฝากเก็บรักษาเอาไว้ที่น้อง
กำลังจะย้ายปืนจากห้องพักเพราะจะบวชไม่ศึก

แต่เนี่ยชาวบ้านมาแจ้งตำรวจจับซะก่อน
เป็นปืนใครอะของพี่ ปืนผม ปืนผม พกพกเอาไปไหนอะ
ที่บ้าน ไม่ได้อยู่แล้วครับ เป็นปืนปืนของเราเองปะ มีมีตั้งแต่สมัยไหนนานแล้วเหรอก่อนก่อนบวชใช่ไหม ครับ สักพักหนึ่งครับใช่ครับ ทีนี้ตำรวจก็นำตัวพระอาคมไปลาสิกขา

ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ข้ออ้างมันฟังไม่ค่อยขึ้นด้วยไงคะ
คือมีทะเบียนแล้วความจริงต้องมีใบพกด้วยใช่ไหม